ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
ค่ะนี่ล้อแตะประเทศไทยแล้วนะคะ

ถ้าเป็นลำนี้จริงนะฮะก็จะมีคนไทยเดินทางมาทั้งสิ้น สิบห้า คน
อย่างที่รายงานรายชื่อให้คุณผู้ชมได้ทราบกันไปแล้วนะฮะ

แล้วตอนนี้เนี่ยคือญาติญาตินี่ก็ส่วนหนึ่งมารออยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าอีกส่วนนึงเนี่ยนะคะก็รออยู่ที่จังหวัดบ้านเกิด
มีนักข่าวของเราอยู่ทั้งสองจุดเลยค่ะ
อย่างจุดหนึ่งเนี่ยคือที่จังหวัดสุรินทร์นะคะคุณผู้ชม
พ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยคือต่างเฝ้ารอการกลับมาของแรงงานไทย
แล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศเนี่ยนะคะที่บ้านโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
อันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมคะเราอาจจะต้องสลับบรรยากาศสักเล็กน้อยนะคะ
เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนค่ะ เครื่องบินที่คุณผู้ชมเห็นบินอยู่นี้ลำนี้นะ
อันนี้ทีมข่าวเช็คมา ขออภัยเมื่อกี้ฮะลำแรกที่เราถ่ายภาพไปเนี่ยไม่ใช่นะครับ
เป็นลำนี้ฮะลำนี้ที่อยู่น่านฟ้าของสุวรรณภูมิแล้ว
คนไทยทั้งสิ้น สิบห้า คนเดินทางกลับเป็นกลุ่มแรกนะครับ
เตรียมจะลงแตะพื้นแล้วคุณผู้ชมฮะ ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่เปิดดูไทยรัฐทีวีอยู่
ก็จะได้เห็นวินาทีนี้ไปพร้อมๆกันกับคนทั้งประเทศที่เฝ้ารอแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับแรงงานไทยทั้ง สิบห้า ชีวิตล็อตแรกนะคะ
ครับคุณผู้ชมฮะภาพนี้ญาติของแรงงานไทยที่ไปรอรับที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ที่รอรับอยู่ที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดเนี่ยคงดีใจ
ว่าเครื่องแตะพื้นแผ่นดินไทยได้อย่างปลอดภัยนะคุณนะ
คิดดูสิว่าคือแต่ละคนเนี่ยเจอเป็นเหมือนเป็นฝันร้าย
ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
แล้วท้ายที่สุดคือทางรัฐบาลไทยเองก็พยายามประสาน
ล็อตแรกที่นำกลับมาเนี่ยก็เป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
มีทั้งรักษาหายแล้วแล้วก็ยังได้รับบาดเจ็บอยู่
แต่ก็ต้องรีบนำตัวกลับมาเป็นล็อตแรก
หลังจากนี้นี่เดี๋ยวมีตามมาอีกนะคะ
นี่แหละฮะอย่างที่บอกไปอีก ห้าพัน กว่าคน
ที่ต้องการจะเดินทางกลับบ้านเราเนี่ยนะฮะ
จะมีวิธีการอย่างไรบ้างเพื่อให้เดินทางกลับมาอย่างปลอดภัย
แล้วก็ที่สำคัญจะจัดสายการบินจัดเที่ยวบิน
ที่จะรองรับได้เพียงพอและรวดเร็วขนาดไหน
ก็คือไม่ว่าจะเป็นสายการบินพาณิชย

สายการบินแรกเป็นสายการบินพาณิชย์ใช่ไหม
เที่ยวบินที่สองจะเป็นเครื่องของกองทัพ
อันนี้จะจุได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ใช่
ก็จะเดินทางถึงไทยสิบหกตุลาคมตีสี่
ใช่แล้วก็อีกเที่ยวบินนึงเที่ยวบินที่๓

เป็นนี่แหละค่ะสายการบินแอร์ไลน์

ก็จะเดินทางมาถึงวันที่สิบแปดตุลาคมนี้
นะคะ ครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะก็จะ
คือออกเดินทาง สิบแปด มาถึงบ้านเรา
สิบเก้า สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะอันนี้คือแผนทั้งสามแผนที่เปิดไว้ก่อนหน้านี้
แต่ถ้าดูจากจำนวนแผนทั้งสามแผนนะ
กลุ่มแรก สิบห้า คน กลุ่มที่สองร้อยสี่สิบ คน
กลุ่มที่สามแปดสิบคนคุณยังน้อยมากนะฮะ
เมื่อเทียบกับผู้ที่มีความประสงค์จะเดินทางกลับ ห้าพัน กว่าคน
ใช่ค่ะคือตอนนี้แผนของทางการเองเนี่ย
ก็เปลี่ยนทุกชั่วโมงเหมือนกันนะคะ

พอนายกรัฐมนตรีออกมาพูดประมาณ สามสี่ ทุ่ม
เราก็พยายามเช็คว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นเวลา
ของที่บ้านเขาของอิสราเอลเนี่ย
สรุปแล้วคนที่เดินทางมาตอนแรกนายกบอกว่าสี่คน
แล้วที่เหลือยังเดินทางมาไม่ถึงสถานทูต

เราก็เช็คจนได้รู้ว่า สิบห้า คนตามกำหนดเดิมเลยมาหมด
คุณผู้ชมจะเห็นจอเล็กจอเล็กด้านข้างขวามือ
อันนี้คือเป็นบรรยากาศของญาติ
ที่ติดตามข่าวเปิดไทยรัฐทีวีเปิดข่าวเที่ยงไทยรัฐนี่แหละค่ะ
ดูไปพร้อมกันที่บ้านที่ต่างจังหวัดนั่นเองนะคะ
ตัดให้ได้เห็นกันทุกมุมเลยเหมือนกัน

โอ้โหก็ใจจดใจจ่อนะ
ผมว่าหลายท่านอาจจะปาดน้ำตาด้วยซ้ำ
เพราะว่าลูกหลานเดินทางกลับมาอย่างปลอดภัยนะครับ

ญาติของแรงงานไทยที่ยังอยู่ที่อิสราเอล
อีกหลายท่านอีกหลายพันคนที่ต้องการกลับเนี่ย
ก็รอให้รัฐบาลช่วยเหลือ